สำหรับเรื่องราวดีที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนะคะ
พระบรมราชาพิเศษนั่นเองคุณผู้ชม
ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยมีการจัดแสดงรำฟ้อนเล็บนะคะ
มีนางรำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชีวิตมาร่วมฟ้อนรำกันสวยงามเลยล่ะค่ะ

สาวสวยสวก็มีน่ารักทั้งนั้นเลย

ถูกต้องนะคะเรียกได้ว่ามากันทุกวัยเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนางรำหรือนางสาวรำก็มากันหมด
เพราะว่างานนี้เนี่ยนะคะมีสาวที่เชียงใหม่เนี่ยมากว่า หนึ่งพันหกร้อย คนค่ะ
เป็นบรรยากาศการรำอยู่ที่บริเวณถนนคนเดินอำเภอสรรกำแพงนะคะ
ท้องถนนแห่งนี้เรียกว่าตอนนี้หยุดการสัญจรทุกชนิด
เพื่อให้นางรำเหล่านี้ได้แสดงความสวยงาม
ได้แสดงความสามารถแล้วก็โชว์การไร่รำต่าง
เขาก็แต่งตัวด้วยชุดประจำถิ่นแบบล้านนาเนี่ยนะคะ
และที่สำคัญเขาก็ต้องใส่เล็บเนาะสี่นิ้ว

ถูกต้องนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของการฟ้อนเล็บ
ฟ้อนเล็บเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ในวโรกาสสำคัญพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ
เส้นทางนี้ระยะทางกว่าเจ็ดร้อยเมตรเลยนะคุณ
เพราะฉะนั้นนางรำเนี่ยก็จะทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยเห็นไหมคะ
แต่ละคนก็รำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม
แสดงถึงความตั้งใจแล้วก็พลังใจอันเปี่ยมล้น
แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนขนาดไหนคุณภาพอากาศจะแย่ยังไง
แต่ไม่หวั่นนะเจ้าก็มารำกันแบบนี้นะเจ้า
ก็ทำให้เนี่ยค่ะประชาชนพ่อแม่พี่น้องมาเฝ้าชมการแสดงนั้นประทับอกประทับใจ
ไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่เองหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ

ครั้งหนึ่งได้เห็นขบวนนางรำที่ยาวเต็มถนนแบบนี้
ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสรำอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจทุกคน

ถูกต้องนางรำแต่ละคนก็เต็มที่
แล้วก็คนที่มาดูเนี่ยก็จะได้เห็นเรื่องของศิลปะต่าง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมศิลปะการแสดง
แล้วก็รวมถึงเครื่องแต่งกายที่เป็นแบบโบราณล้านหนาด้วย
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
นี่น้องใบตองเขาเห็นแล้วก็คันไม้คันมืออยากจะไปรำกับเขาบ้าง
จะฟ้อนหน้าคุณนี่แหละ

เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวกัน